แต่ที่ฮอตฮิตมากในตลอดข่าวของเราไม่เล่าไม่ได้ก็คือที่จังหวัดนครสวรรค์
พาคุณผู้ชมไปแก้คำใบ้ปริศนาที่นี่กันค่ะ
เดาออกใช่ไหมว่าดิฉันจะพาคุณไปพบกับ
ตะเคียนแม่ศรีมณีทองนี่ค่ะวัดศรีอุทุมพร
หรือว่าวัดหลวงพ่อจ้อยนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นี่แหละ
หลังจากประชาชนกราบไห้ขอพรหลวงพ่อจ้อยกันเสร็จแล้ว
ก็เดินทางมาขอโชคกับตะเคียนแม่ศรีมณีทองแบบคึกคักเลยนะ
แต่ส่วนใหญ่ต้องไปกราบไหว้หลวงพ่อจ้อยในวิหารกันก่อนนะคะ
แล้วก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วว่ากันแบบนี้อย่างที่คุณชนะบอกว่าแบบจะถึงเส้นชัยแล้ว

จะสะดุดหกล้มหรือว่าจะเข้าเส้นชัยก็ว่ากันไป
มีคนบอกว่าหลังจากที่ดูข่าวแม่ศรีมณีทองผ่านไทยรัฐทีวีของเรา
เอาไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วเขาเคยถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะจ๊ะ

มันก็มีทุกที่แหละมีคนถูกมีคนผิดพลั้งพลาดกันไปมากมาย
ส่วนมากเนี่ยทำยังไงเขาบอกว่าเวลาไปที่นี่ก็จะไปล้วงลูกปิงปองในหาย
สองลูกบ้างสามลูกบ้างอันนี้แล้วแต่จิตศรัทธานะบางทีก็ถูกบางทีก็ไม่ถูก
บางคนนำแป้งไปรูปตามบริเวณลำต้นของแม่ตะเคียนรูปซ้ายรูปขวารูปขวารูปซ้าย
แล้วเขาบอกว่าจะเห็นอะไรบางอย่างเลือนลางปรากฏขึ้นมา
แต่คนที่นิยมดูแบบชัดจะแบบตลอดข่าวของเรา
เขาก็จะไปอ่านเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ไปอ่านที่กระดาษที่แปะคำใบ้ปริศนาและมาทุกงวดในงวดนี้มีอยู่ว่า
ปลากับนกสองตัวขึ้นบนจิ้งจกเก้าตัวลงล่าง

แล้วบอกว่าสิบหกพยนะ
ผิดกรุ๊ปเหรอ ใช่

เอาเป็นว่ามันก็เป็นสถานที่ฮอตฮิต
ที่สายเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเขาชอบไป
บางคนเขาไม่ถนัดที่จะจินตนาการ
เขาก็อ่านแล้วก็ตีความหมายเอาเลย

ก็สะดวกกันไปปลากับนกสองตัวขึ้นบนจิ้งจก

ไม่เคยถอดออกเลยรหัสเขาอะเหมือนรหัสมอส

ก็ต้องอาศัยประสบการณ์ดูกันบ่อยต่อไปเรื่อยนะ